เมื่อวานจับตามองไปที่สำนักงานกรกต.
ก็รอแล้วรออีกว่าจะมีถ้อยแถลงออกมาอย่างไร
เกี่ยวกับกรณีของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
หลายคนบอกส่งเรื่องสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยในการยุบพักแล้วนี่
แต่ตอนค่ำกรกตยังออกมาพูดถึงเรื่องนี้อยู่เลย

ใช่ค่ะคือเมื่อวานใช้เวลาในการพิจารณากันกว่าสิบชั่วโมง
แล้วก็ตอนประมาณหนึ่งทุ่มทางโฆษกของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ก็คือนายพงเกษมสัตยาประเสริฐออกมาบอกบอกว่า
เดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องรอฟังมติจากกรกตก่อน

แล้ววันนี้ค่ะกรกตก็มีการประชุมกันต่อ
ทีนี้หลังจากนี้จะเป็นยังไงคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราต้องไปวิเคราะห์แล้วก็ไปติดตามกันนะคะ

ติดตามจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ ครับ

ข่าวนี้ต้องตามกันอย่างกระชั้นชิดจริง

ข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานก่อนหน้านี้บอกว่า
เมื่อวานเนี่ยกรกตยังประชุมกันไม่เสร็จ
แล้วจะประชุมกันต่อช่วงสายสายวันนี้
ปรากฏว่าไม่มีการประชุมกกตในช่วงสายวันนี้
แปลว่า กรกตที่ประชุมกันเมื่อคืนเนี่ย
ที่ออกมาบอกตอนทุ่มกว่าว่ายังประชุมไม่เสร็จเนี่ย
เขาประชุมกันต่อแล้วก็ได้ข้อยุติ
ว่าจะต้องส่งคำร้องยุบพักไปที่สารรัฐมนูลเพื่อวินิจฉัย
ฉะนั้นเช้านี้ก็ไม่มีการประชุม
และก็แปลว่าที่ทนายความของพักทศชไปยื่น
เพื่อที่จะให้มีการไต่สวนอย่างเป็นธรรมนั้นก็ไม่จำเป็น ก็ไม่จำเป็น
ฉะนั้นมาจนถึงวันนี้ก็แปลว่า
รอเวลา ที่เลขากตกตในฐานะ นายทะเบียนพรรคการเมือง
จะนำคำร้องไปยื่นถึงสารรัฐมนูล
ก็อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันนะครับระหว่างกคตครับ
สารรัฐธรรมนูลอยู่ในบริเวณศูนย์ราชการอยู่กันคนละอาคาร
อยู่กันคนละอาคารใกล้เคียงกัน ฉะนั้น แปลว่ากกต ทั้ง
คน เมื่อคืนนี้ก็มีมติไปแล้วเรื่องนี้ ขั้นตอนที่คณะ
อนุกรรมการไต่สวน จะต้องตั้งขึ้นมาเพื่อไต่สวนข้อเท็จ
จริง แล้วก็มีข่าวว่าอาจจะตั้งคนนอกขึ้นมาด้วยเพื่อความ
รอบครอบ ขั้นตอนนั้นก็ก็ผ่านไป จากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อ
จากนี้ไปเมื่อกรกตยื่นคำร้องถึงสารรัฐมนูลแล้วเนี่ย พรรค
ทสชยังเดินหน้าหาเสียงได้อยู่ไหมนี่คือคำถาม
คำตอบก็คือ รองวิษณุเครืองามตอบไว้เมื่อสองวันแล้วว่า
ถ้าพรรคไทยรักษาชาติทสช ยื่นขอคุ้มครองชั่วคราว
แล้วก็สาร คุ้มครองชั่วคราวให้ ก็แปลว่าเขาก็เดินได้หาเสียงได้
จนกว่าสารจะตัดสิน ว่ามีความผิดหรือไม่มีความผิด จะยุบพักหรือไม่ยุบพัก
ถัดมาก็คือว่า คำพิพากษาที่จะออกมา ช้าหรือเร็ว มีผลต่างกันยังไง
ตอบว่า ถ้าตัดสินออกมาว่าผิด แล้วมีคำสั่งยุบพักก่อนเลือกตั้ง
ก่อนเลือกตั้งนะ ก็แปลว่าพรรคทสชหมดสภาพ
ไม่มีสอสอแม้แต่คนเดียว เพราะยังไม่ได้เลือกตั้ง
แต่ถ้าคำสั่งยุบพักออกมา หลังเลือกตั้ง แปลว่าสส ของพรรคทสช.

ยังมีสภาพเป็นสอสออยู่ แต่เมื่อไม่มีพักแล้วเนี่ย
สอสอเหล่านี้ก็ไปหาพักอื่นอยู่ ได้
เว้นแต่ว่าสอสอที่เป็น กรรมการบริหารพรรค ก็จะถูกตัดสิทธิ์สิบปี
สอสอทั่วไปที่ไม่เป็นกรรมการบริหารพรรค ไปหาพรรคใหม่อยู่ได้
นี่หมายถึงว่าตัดสินออกมาหลังจากการเลือกตั้งแล้ว
ซึ่ง ถ้าดูรายชื่อกรรมการบริหารพรรค ของไทยรักษาชาติ
น่าตั้งข้อสังเกตนะครับ
เป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นทายาทหน่อเนื้อของ
ของนักการเมืองผู้อาวุโส ในภักดิ์ไทยรักษาชาตินั่นแหละ

อายุอนามเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งสิ้น

คุณปีชาพลนี่ก็ ลูกของคุณเสริมศักดิ์พงพาณิชย์
อีกคนนึงหรือพบชินวัฒน์

ก็เป็นลูกชายคุณพายับชินวัฒน์
พูดง่ายก็คือหลานคุณทักษิณ
ถัดมา อีกคนหนึ่งมิติติยภัยรัตน์ มิติติยภัยรัตน์นี่ก็ ลูกของคุณยงยุทธติยภัยรัตน์ ต้นนรนอง เป็นรองเลขาธิการพรรค
นี่ลูกชายของคุณกิติรัฐณระนอง
อีกคนหนึ่งคณพฤษโจมฤทธิ์

นี่เป็นเพื่อนสนิทของอุ้งอิงแพทองทานชินวัตร แล้วก็ คุณชยิกาวงนภาจันทร์
นี่เป็นลูกสาวของคุณเยาวเรศชินวัตรและอีกหลายคนครับ ที่อยู่ในแบบเดียวกันก็คือว่า เป็นลูกเป็นหลานเป็นวงวานว่านเครือเป็นคนรุ่นใหม่
ก็แปลว่าคนเหล่านี้ ถูกวางตัวไว้ให้มาบริหารพรรค ไทยรักษาชาติ
แล้วจะเติบโตขึ้นมาเป็นนักการเมืองมาทดแทนรุ่นพ่อรุ่นลุงรุ่นอาในอนาคต
แต่ว่าถ้า ถูกยุบพรรคก็แปลว่า จบเลยครับ จบเลย อนาคตที่วาดหวังกันไว้ก็จบ
ฉะนั้น อย่าลืมนะครับว่าการก่อเกิดของพรรคทสช อันนี้ก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่า
มาจากการเตรียมรับความหวั่นไหวที่ว่าถ้าพรรคเพื่อไทยถูกยุบ
พรรคทสชก็จะมาแทนที่พรรคไทยรักไทย
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็ก็ถูกปัญหารุมร้าวเยอะ มีการคาดคะเนว่าอาจจะโดนถูกยุบ
จึงตั้งพรรคไทยรักษาชาติขึ้นมาสุดท้ายขึ้นมา พรรคไทยรักษาชาติก็ถูกยื่นให้ยุบพรรคก่อน
ผลจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้ แต่เรื่องนี้ก็อธิบายได้ว่าหน่อหรือแขนงที่ตัดต่อเตรียมไว้ให้เจริญเติบโต
ในสถานการณ์ที่ ถ้าต้นไม้ใหญ่โค่นล้มถูกโค่นล้ม หน่อและแขนงพวกนี้จะได้โตต่อ ไปไปมามาก็ต้องมาลุ้นว่า แขนงหรือหน่อเนี่ย จะเป็นยังไง
ถ้าถูกยุบพรรคก็เรียกว่าตายก่อนโต เรื่องนี้ต้องน่าติดตาม ส่วนแนวทางการต่อสู้ของพรรคไทยรักษาชาติทสช ก็ว่ากันไปตามกระบวนการครับ
เพราะว่านี่เป็นบรรยากาศทางการเมืองในช่วงสี่สิบวันเท่านั้นก่อนจะถึงการเลือกตั้ง ก็มาเจออย่างนี้
ถ้าดูเอกสาร จากฝ่ายกฎหมาย ที่เขาแจกจ่ายหนังสือพิมพ์เขาก็บอกว่าเขาพร้อมสู้ ก็ดีครับ
เราฐานะคนตามการเมืองต้องมองว่า นี่เป็นเรื่องธรรมดา ในวงการเมือง เป็นเรื่องธรรมชาติเลยครับ
อย่าไปคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถึงขั้นว่าจะต้องมีการปฏิวัติรัฐประหารซ้อน ถึงขั้นว่าจะไม่มีการเลือกตั้ง
บางคนก็มาบอกว่าตอนนี้ พักการเมืองบางพักเขาเริ่มเริ่มชะลอการหาเสียงแล้ว
เริ่มมีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะได้เลือกตั้งไหมอย่าไปคิดตรงนั้น
เอาเป็นว่านี่เป็นกระบวนการ ทาง ทางศาล นำความขัดแย้งไปขึ้นสู่ศาลดีที่สุด
เพราะว่าถ้าเกิดความขัดแย้ง แล้วไม่เอาเข้าสู่ศาล แล้วเอาความขัดแย้ง

ออกมาบนท้องถนน อะไรจะเกิดล่ะครับ
บ้านเมืองเท่าที่ยับเยินมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะเอาความขัดแย้ง ออกมาสู่ท้องถนน
และในที่สุดคนที่เอาความขัดแย้งมาสู่ท้องถนนพอเจอบั้นปลายเป็นยังไงล่ะครับ
ก่อนหน้านี้แกนนำนปชเสื้อแดง ติดคุกกันแล้วเป็นแถว
มาถึงวันนี้ข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อสักช่วงเก้าโมงกว่าสิบโมงนี้เอง
ท่านก็คงทราบแล้วใช่ไหมครับหลังจากข่าวต้นชั่วโมงออกมาว่า แกนนำพันธมิตรหกคน ติดคุก
นี่สารดีกานะครับ แปลว่าทำอะไรไม่ได้แล้วศาลดีกาตัดสินจำคุกคนละแปดเดือน
เป็นแกนนำนำที่นำม็อบบุกนำม็อบบุกทำเนียบปีห้าหนึ่งนะครับใช้เวลามาสิบกว่าปี
ก็แปลว่าต้องเข้าคุกหกเดือน

เพราะคุณสนทิลิ้มทองกุลนั้นอยู่ในคุกอยู่แล้ว
นี่เป็นกระบวนการทางศาลครับ เป็นกระบวนการตัดสินความขัดแย้งทางศาล
จะเห็นว่าสุดท้ายทั้งฝ่ายเหลืองฝ่ายแดงทั้งสองฝ่าย
ฝ่ายที่ นำความขัดแย้งออกมาสู่ท้องถนน เจอชะตากรรมเหมือนกันหมดครับ
ฉะนั้นเอาความขัดแย้งขึ้นสู่ศาลแล้วให้จบที่ศาลดีกว่าครับ

ก็ถือว่าเป็นความเข้มข้นทางการเมืองเนาะอาจารย์นะแต่ผม
มั่นใจเรื่องของทางพักแล้วบอกว่าตัวเขาเองถ้าโดนยุบพักเนี่ย
เขาจะออกเป็นคนสุดท้ายนะอาจารย์ ก็ต้องจับตามอง ครับ ไม่ได้แปลว่า
ไม่ได้แปลว่าการนำสู่สารรัฐมนูลคือการยุบพักนะ
ศาลก็มีกระบวนการที่จะไต่สวนจะหาพยานหาหลักฐาน
ขึ้นสู่สารรัฐมนูลแล้วสารตัดสินว่าไม่ยุบก็ได้ครับ
อาจารย์อีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้ถูกโยงไปถึงเพื่อไทย
ว่าไทยรักษาชาติถ้าโดนยุบเพื่อไทยจะโดนต่อไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็วิเคราะห์กันไปแหละครับแต่ว่าทั้งหมดนี้
เราต้องเชื่อในกระบวนการยุติธรรมว่าเป็นไปโดยเหตุและผลทั้งนั้นครับ
ก็ต้องรอติดตามนะคะ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะคะ
วิเคราะห์ให้เราได้ฟังกันทุกเที่ยงเลยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ ใช่นะครับ